หลอกให้โอนเงินมีให้เห็นกันอยู่บ่อย
แต่ว่ากรณีนี้เนี่ยไม่น่าเชื่อนะคะ
พระมาหลอกหลอกญาติโยมให้โอนเงินไปทำบุญค่ะ
คือผู้เสียหายเล่าให้ฟังว่ามีพระรูปนึงไปถามว่าอยากจะร่วมบุญไหม
กำลังจะสร้างท้าเวสวรรณที่วัดให้คนกลับไหว้บูชา
ผู้เสียหายท่านนี้ค่ะก็เลยอยากจะช่วยทำบุญ
ช่วยสร้างก็โอนเงินไปให้สองครั้งปรากฏว่าพอโอนเงินไปแล้ว
พระรูปนี้เงียบหายไปเลยไป สอบถามที่วัดว่าความคืบหน้าเป็นยังไงหายเลย
ในการสร้างท้าเวสวรรณท่านเจ้าอาวาสบอกไม่รู้เรื่อง อ้าว
คุณผู้ชมคะดูสิพระมาหลอกให้โอนเงินมีด้วยเหรอคะ
เขามีหลักฐานเป็นข้อความการคุยกันนะ
นายประเมฆเจริญพรอายุห้าสิบสามนะคะเป็นเจ้าของเต็นต์รถบรรทุก
เป็นผู้เสียหายค่ะบอกว่าช่วงเดือนมิถุนายน
มีพระมาบอกว่าจะสร้างท้าเวสุวรรณให้วัดสองตน
ชาวบ้านจะได้สักการะบูชา พระติดต่อมาว่าต้องมัดจำในการสร้าง แปดพัน บาท อุ้ยบุญใหญ่
พระรูปนี้คือพระแจ๊คก็เลยโอนเงินไปทำบุญ
แต่บัญชีไม่ได้เป็นบัญชีวัดนะคะเป็นชื่อบุคคลธรรมดาก็นึกว่าเป็นชื่อของท่านเจ้าอาวาส
ก็เลยโอนไปให้แปดพันรอบแรก
ต่อมาพระแจ๊คส่งภาพมา บอกว่าท้าเวสสุวรรณใกล้เสร็จแล้วนะ
นี่คือพระแจ๊คนะคะต้องขอเบลอหน้าไว้ก่อนเพราะยังไม่เจอตัวเขานะคะ
ทำจริงหรือไม่จริงยังไงคือต้องฟังความสองฝ่าย
แต่ผู้เสียหายบอกว่าพระแจ็คส่งภาพมาบอกว่าท้าเวสุวรรณจะเสร็จแล้วนะ
แต่ช่างทาสีทำสีผิดช่วยทำบุญเพิ่มได้ไหม

เลยทำเพิ่มทำบุญเพิ่มโอนเพิ่มอีกสามหมื่น

ก็พยายามติดต่อถามความคืบหน้าเรื่อยค่ะพี่อุ๋ย

หายไปเลยก็เลยไปถามที่วัด
ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าพระแจ๊คไม่อยู่นะ

ไม่รู้เรื่องเลยกับการที่แบบช่วยกันทำบุญสร้างทาเวสุวรรณ

ไปแจ้งความแล้วนะคะที่สพพระประแดงค่ะ
พระลูกวัดบางกระเจ้ากลางพระชัชวาน

พระแจ๊คเคยบอกว่าติดต่อโยมคนนึงมาสร้างท้าเวสุวรรณ

แต่พระแจ๊คเคยพูดเปลยเอา ไว้ เออ

จนมีผู้เสียหายโทรมาแจ้งกับทางวัด
เรื่องที่โอนเงินมาสร้างท้าเวสวรรณให้กับพระแจ๊ค

ถ้าจะทำบุญกับที่วัด
เวลาโอนเงินจะเป็นบัญชีวัดค่ะ
ชื่อบัญชีจะเป็นวัดเลยอะค่ะ

คนนี้ร่วมทำบุญเท่าไหร่ยังไง ครับ

โอนเป็นบัญชีไม่รู้บัญชีใคร อืม แต่อยู่ไปอยู่มามันก็เปลี่ยนนะคนเรามันเปลี่ยนได้
ก็ไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนเพราะอะไรแต่ตัวพระเนี่ย ไม่ได้สึกที่วัดเราแล้วหนีหายไปตั้งแต่วันที่สิบสอง อ๋อคือคือก่อนเกิดเหตุเป็นวัดเป็นเป็นลูกพระลูกวัดที่นี่ พอก่อ ก่อ ใช่ แต่ พอเหตุเสร็จไปหนีไปตั้งแต่วันที่สิบสอง เดือนที่แล้วเหรอ
สิงหาสิบสองกรกฎาก่อนเข้าพรรษาสองวัน อ๋อสิบสองกรกฎาคมเดือนที่แล้ว คือวันที่สิบสอง
หายไปเลยเหรอ หายไปเลยติดต่อไม่ได้อะไรไม่ได้

พอกลับมาได้ประมาณเดือนหนึ่งก็มาก่อเหตุกับคุณโยมไหลำนี่แหละ
ที่ทำให้วัดเสื่อมเสียชื่อเสียงมาก

ที่มีพฤติกรรมแบบนี้แล้วตอนนี้หายไปไหนเราก็ไม่รู้
ไม่ได้ศึกกับทางวัดด้วยหายออกไปจากวัดเฉยเลย
พระแจ๊คเนี่ยค่ะท่านเจ้าอาวาสวัดบางกระเจ้ากลาง
ยืนยันกับทีมข่าวว่าทางวัดไม่รู้เรื่องจริงนะ
ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับการกระทำของพระแจ๊คนะ
แล้วตอนนี้ก็ยังติดต่อพระแจ็คไม่ได้นะคะยังไม่เจอเลยอะค่ะ
เผื่อพระแจ๊คอยากจะชี้แจงอะไรก็บอกมานะ นะคะ

คือเดี๋ยวนี้จะทำบุญกับวัดก็ต้องเช็คนะฮะ
ใช่ค่ะว่าโอนไปบัญชีไหนมีเอกสารในการโอนเงินให้มันชัดเจน
หรือไม่ตรวจสอบไม่ยากหรอกนะเดี๋ยวนี้โทรไปหาที่วัด
ทางวัดกำลังจะสร้างแบบนั้นแบบนี้มีงานแบบนั้นแบบนี้จริงหรือเปล่า